มาดูสถานการณ์การแพร่ระบาดของโควิด สิบเก้า
จากการแถลงของสบครายวัน
วันนี้ค่ะมีผู้ติดเชื้อรายใหม่เพิ่มขึ้น สองพันสี่ร้อยสิบเก้า รายนะคะ
เป็นการติดเชื้อภายในประเทศ สองพันสี่ร้อยเก้า ราย
ติดเชื้อจากต่างประเทศสิบราย
รักษาหายแล้ว สองพันสองร้อยสี่สิบเจ็ด ราย
รวมยอดผู้ป่วยสะสม แปดหมื่นหนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ราย
วันนี้ผู้เสียชีวิตเพิ่ม สิบเก้า รายนะคะ
รวมผู้เสียชีวิต สามร้อยแปดสิบสอง ราย
ผู้ป่วยที่ยังรักษาตัวอยู่ค่ะ สองหมื่นเก้าพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสาม ราย
มีอาการหนักเนี่ย หนึ่งพันหนึ่งร้อยสามสิบแปด รายนะคะ
ต้องใส่ท่อช่วยหายใจ สามร้อยแปดสิบ รายค่ะ
สำหรับเรื่องของวัคซีนค่ะ
ตัวเลขผู้ที่ได้รับวัคซีนเมื่อวานนี้
นะคะเข็มแรกเนี่ยหกหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบสี่ราย
เข็มที่สอง หนึ่งหมื่นเจ็ดพันสองร้อยหกสิบเอ็ด ราย

ฉีดวัคซีนต้านโควิดสิบเก้าไปแล้ว
กว่าหนึ่งล้านเจ็ดแสนรายนะคะ
ทีนี้ค่ะสถิติตัวเลขของผู้ติดเชื้อและผู้เสียชีวิต
ถ้าดูตามเส้นกราฟแบบนี้นะคะ

ยังพุ่งสูงขึ้นอย่างต่อเนื่อง
ยังไม่มีท่าทีว่าตัวเลขจะลดลงนะคะ
ทีนี้ค่ะหมอเบิร์ตนะคะผู้ช่วยโฆษกสบคที่แถลงวันนี้
ก็เลยบอกว่าเรื่องของกราฟนี่น่าสนใจ
ถ้ากราฟผู้ติดเชื้อรายใหม่
และกราฟผู้ติดเชื้อที่รักษาหายแล้ว ครับ

คือติดเชื้อรายใหม่ลดลงรักษาหายเพิ่มขึ้นอย่างนี้ค่ะ

มันจะไม่มีปัญหาเรื่องของเตียงในการรักษาผู้ป่วย
แต่ถ้าตัวเลขผู้ป่วยรายใหม่มันสูงขึ้นเนี่ย
มันก็อาจจะมีปัญหาเรื่องของการบริหารจัดการเตียงนะคะ
ดังนั้นนะคะก็ต้องช่วยกันทุกคน
อยากจะให้ผู้ติดเชื้อรายใหม่เนี่ยตัวเลขมันลดลง
ระหว่างรอคอยวัคซีนกันอยู่ตอนนี้เนี่ยนะคะ
ปัจจัยเสี่ยงของการติดเชื้อรายใหม่ในเวลานี้ค่ะ
คือตลาดค่ะคือชุมชนค่ะ
คือเรื่องของการขนส่งค่ะเริ่มมีรายงานกลุ่มก้อน
ปัจจัยเสี่ยงเพิ่มมากขึ้นนะคะ
โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพช่วงนี้นะฮะ
คือตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ สองพันสี่ร้อย วันนี้เนี่ย
เฉพาะในกรุงเทพก็พันกว่าแล้ว นะครับวัคซีนเนี่ยใช่ค่ะ
เดิมรัฐบาลตั้งเป้าว่าภายในสิ้นปีนี้หนึ่งร้อยล้านโดส
ละสองโดสก็ประมาณห้าสิบล้านคนจากประมาณเจ็ดสิบล้านคนที่มีประชากรอยู่นะครับ
แต่วันนี้พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายมนตรีนะครับ
เปิดเผยบอกว่าได้ตัดสินใจแล้วนะครับ
แนวทางแรกแนวทางที่หนึ่งคือไทยจะเพิ่มจำนวนวัคซีนให้มากกว่าเดิมนะครับ
จากที่ตั้งเป้าสั่งซื้อวัคซีนหนึ่งร้อยล้านโดส
จะซื้อเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านโดสหรือมากกว่านั้น
เพราะสถานการณ์ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลาดังนั้นไม่ควรจัดหาวัคซีน
เป้าหมายที่ตั้งอยู่บนสมมุติฐานว่าภูมิคุ้มกันหมู่ภายในประเทศจะเกิดขึ้น
เมื่อฉีดวัคซีนให้ประชาชนได้ห้าสิบล้านคน
แต่ควรต้องมีวัคซีนให้เพียงพอสำหรับคนไทยทุกคน
พลเอกประยุทธ์บอกว่าประเทศไทยมีประชากรที่เป็นผู้ใหญ่ประมาณหกสิบล้านคน
และต้องมีวัคซีนเผื่อสำรองไว้ด้วย
เพราะทุกวันนี้ทั่วโลกยังไม่มีความชัดเจนว่า
การสร้างภูมิคุ้มกันหมู่จากไวรัสตัวนี้จะเกิดขึ้นได้จริงหรือไม่

ส่วนคำถามอื่นที่ยังมีอยู่เช่นหลังจากฉีดวัคซีนครบโดส
แล้วประสิทธิภาพของวัคซีน จะคงอยู่ได้นานเท่าไหร่
และเรามีความจำเป็นต้องฉีดเข็มที่สามอีกหรือไม่
รวมทั้งเรื่องของการกลายพันธุ์ด้วย
อกจากนั้นยังมีความเสี่ยงที่วัคซีนอาจจะส่งมอบที่ล่าช้าอีก
เพราะฉะนั้นเอาเป็นว่าตั้งเป้าไปที่หนึ่งร้อยห้าสิบล้านโดสเลยที่จะสั่งซื้อเข้ามานะครับ
พลเอกประยุทธ์ยังได้จัดรายการผ่านทางพอดแคสต์นะฮะ
ทางเสียงทางวิทยุเนี่ยนะครับเกี่ยวกับรูปแบบใหม่พอดแคสต์เนี่ยเดี๋ยวฟังเกี่ยวกับเรื่องวัคซีนนะครับ ความยืนยันแล้วนะครับจากทั่วโลกว่าฉีดดีกว่าไม่ฉีด
มเดียวก็ยังดีกว่าไม่ฉีดนะครับ ดังนั้นเราควรจะต้องมีวัคซีนให้เพียงพอสำหรับคนไทยทุกคน ซึ่งประเทศเรามีประชากรผู้ใหญ่อยู่ประมาณ หกสิบ
เราจะต้องมีวัคซีนอย่างน้อย หนึ่งร้อยยี่สิบ ล้านโดสนะครับ
ที่อยู่ในภาคธุรกิจของเรานะครับ
นอกจากนั้นเราจะต้องมีวัคซีนเผื่อไว้เพียงพอ
สำหรับความเสี่ยงและความไม่แน่นอนอื่นๆด้วย
ทางที่สองพลเอกประยุทธ์บอกว่าสั่งการให้ทุกหน่วยงานเร่งเจรจากับผู้ผลิตหลายราย
เพื่อเพิ่มโอกาสในการได้วัคซีนเพิ่มขึ้น
ที่ผ่านมาไทยเจรจาไปแล้วเจ็ดรายกำลังหาเจรจาเพิ่มนะครับ
รวมถึงค้นหาวัคซีนตัวใหม่จากผู้ผลิตรายใหม่ด้วย
แนวทางที่สามคือการปรับแนวทางการฉีดวัคซีนโควิดสิบเก้า
โดยจะเร่งปูพรมฉีดวัคซีนเข็มแรกให้ประชาชนจำนวนมากที่สุดเท่าที่จะทำได้
ในช่วงประมาณปลายเดือนกรกฎาคมนี้จะมีประชากรผู้ใหญ่
จำนวนครึ่งหนึ่งของประเทศไทยจะได้วัคซีนโควิดสิบเก้าเข็มแรกนะครับ
เรื่องวัคซีนพลเอกประยุทธ์พูดในพอดแคสต์โพสต์ ใน เฟซบุ๊กพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาด้วยนะครับ
แต่ปรากฏว่าวันนี้คนเขาสังเกตเห็นก็คือ
เฟซบุ๊กนี้ไม่มีช่องให้คอมเมนต์ ใช่ค่ะ

คนก็ตั้งข้อสังเกตว่าอ้าวแล้วทำไมแสดงความคิดเห็นไม่ได้
หรืออยากจะบอกหรือว่าจะแจ้งอะไร
เอกประยุทธ์จะบอกกันทางไหนดีล่ะทีนี้
แล้วก็ไปลองตรวจตรวจสอบสอบดูเนี่ยนะฮะ
คือเพจของท่านนายกเนี่ยปิดไม่ให้คอมเมนต์ตั้งแต่ห้าพฤษภาคมนะครับ
จนถึงวันนี้นะครับ ผู้คนก็เลยใช้วิธีการแชร์แทน
อีกประเด็นหนึ่งที่วันนี้เขาก็ถกเถียงหรือว่า วิพากษ์วิจารณ์หรือว่าแลกเปลี่ยนกันเยอะ
คือเมื่อวานมีการประชุมคณะกรรมการโรคติดต่อนะฮะ คณะกรรมการเนี่ย
ที่คุณอนุทินชาญวิรากูลรองน้ำมนตรีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงสาธารณสุข
เป็นประธานคณะกรรมการเนี่ยบอกว่าที่ประชุมเนี่ยเห็นชอบ
กับคนที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปได้
เหมือนคอรมอท่านนายกก็ฉีดใช่ไหมฮะ

เรื่องนี้นะครับนายอนุทินบอกว่า
ในกลุ่มคนที่มีอายุหกสิบปีขึ้นไปได้เนี่ย
เห็นว่าทางประเทศผู้ผลิตเองตอนนี้ก็ฉีดให้กับ
กลุ่มคนที่มีอายุมากกว่าหกสิบปีขึ้นไปด้วยนะครับ
ประเทศผู้ผลิตชี้แจงว่าไม่ได้เป็นข้อห้าม
ไม่ให้ฉีดกับคนที่มีอายุมากกว่าหกสิบ
เพียงแต่ตอนที่ทดลองเนี่ยแล้วมีการทดลองกับผู้ที่มีอายุเกินหกสิบปีเนี่ย
กลุ่มคนกลุ่มนี้อายุนี้เป็นกลุ่มคนที่มีจำนวนน้อย
ตอนหลังเนี่ยได้มอบหมายให้คณะกรรมการอาหารและยาและอยเนี่ยไป
เพื่อจะรองรับหลังจากเห็นว่ามันสามารถฉีดได้แล้ว

ในหลายประเทศนะครับ ตัววัคซีนซิโนแวคก็ได้ฉีดให้กับคนอายุมากกว่า หกสิบ
แล้วก็ได้ผลนะครับเป็นผลดี
แต่ว่าอย่าไปกังวลเลย เพราะว่าวัคซีนหลักของเรา สุดท้ายในปัจจุบันนี้นะครับ
ก็คือ แอสตราเซเนกา

เพราะว่าก็อยากจะได้ตัวที่รู้สึกว่าเออมั่นใจที่สุดอะไรประมาณอย่างนั้น
ทางเพจของหมอชื่อดังหลายเพจก็แสดงความเห็นนะฮะ
บอกไม่เห็นด้วยที่จะฉีดซีโนแวคให้กับผู้มีอายุเกินกว่า หกสิบ ปีนะครับ
เพราะข้อมูลของวัคซีนยี่ห้อนี้ในผู้สูงอายุหกสิบปีขึ้นไปมันมีน้อยนะ
ดังนั้นควรยึดตามแผนเดิมดีกว่าหรือไม่
อันนี้มีข้อมูลเยอะว่าไม่มีปัญหาเพราะฉะนั้นฉีดให้กับคนที่อายุ ไม่เกินห้าสิบเก้าปีอันนี้ดีกว่า
ก็ออกมาตอบโต้ข้อวิตกกังวลนี้นะครับ
บอกว่าต้องรอให้ทางสบคพิจารณาก่อนนะครับว่าจะเห็นด้วยหรือไม่
เพราะเมื่อวานคือ มติแล้วก็ข้อเสนอจากทางคณะกรรมการของคณะกรรมการ ควบคุมโรค ควบคุมโรคติดต่อแห่งชาติค่ะ
อันนี้ยังไม่ได้ผ่านสอบคอชุดใหญ่
โดยข้อเสนอนี้มาจากข้อมูลทางวิชาการของทางจีนที่ลุยฉีดให้กับผู้สูงอายุแล้ว
ปรากฏว่าป้องกันการติดเชื้อและป้องกันการป่วยหนักได้ดี
แม้ว่าจะมีจำนวนรายงานเรื่องอาการไม่พึงประสงค์อยู่บ้าง
แต่อยู่ในเกณฑ์ปกติของการใช้วัคซีน
และไม่มีรายงานผู้เสียชีวิตจากวัคซีนนี้
ข้อมูลก็เลยเป็นการตอบโต้เชิงข้อมูลกันแบบนี้
ค่ะงั้นก็ขอให้ข้อมูลเพิ่มเติมหน่อยนะคะ
อันนี้เป็นมุมมองของผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงสาธารณสุขนะคะ
ในแพทย์โสพลเมฆทนในฐานะประธานคณะกรรมการอำนวยการบริหารจัดการ
ให้ฉีดวัคซีนโควิด สิบเก้า เนี่ยค่ะ บอกว่าการปลดล็อกให้ผู้ที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปฉีดซีโนแวคได้เนี่ยค่ะ ครับ
คุณหมอก็บอกว่าอยากจะให้เชื่อมั่นในเรื่องของความปลอดภัย
มันอาจจะต้องรออีกหนึ่งเดือนกว่าจะทยอยเข้ามาในไทย
ดังนั้นถามว่าปลอดภัยไหม คุณหมอโสพลบอกว่าอยากให้มั่นใจว่าปลอดภัย
เพราะมีผลการศึกษาจากประเทศต่างตามกลุ่มอายุ แล้วก็มีผู้เชี่ยวชาญรับรอง
แล้วก็มีวัคซีนทยอยออกมา สิบหก ล้านโดสนะคะ
ดังนั้นผู้สูงอายุที่อายุ หกสิบ ปีขึ้นไปกับผู้ป่วย เจ็ด กลุ่มโรคที่ลงทะเบียนจองในระบบหมอพร้อม
เหมือนเดิมตามที่ลงทะเบียนไว้
อันนี้หมายความว่าในล็อตหลังอาจจะมีผู้สูงอายุคนอื่นที่ยังเหลืออยู่
ทีนี้ค่ะผลข้างเคียงของการฉีดวัคซีน
จากรายงานผลวิจัยของอังกฤษ แล้วก็อยู่ในทวีปยุโรปเนี่ยค่ะ
บอกว่าคนที่ฉีดวัคซีนแล้วมีภาวะเลือดแข็งตัวเนี่ยมันมีสี่รายจากหนึ่งล้านเข็ม
ดังนั้นโอกาสที่จะเกิดขึ้นกับคนไทยหรือคนเอเชียเนี่ย
มันจะมีโอกาสน้อยกว่าห้าเท่าน้อยกว่าที่ยุโรปอีก
ก็เลยอยากจะให้มั่นใจวัคซีนในประเทศไทยฟังเสียงคุณหมอโสพลนะคะ
ค่ะ นะฮะเราเห็นหมอห
หลายหลายท่านเลยฉีดซิโนแวคนะครับ
อันนี้ก็เลยปลดล็อกเพื่อเพื่อให้ผู้สูงอายุได้ใช้ท่านเองครับ
ในสองเดือนที่ผ่านมาในเมษาพฤษภาเนี่ยนะครับ
เราเร่งฉีดให้บุคลากรทางการแพทย์ไงฮะ
เพื่อที่เขาจะได้มาดูแลคนไข้ได้
แต่ก็ติดตรงนี้นะครับเพราะว่าแอสตราเซเนกาเนี่ยมีมีไม่พอ

ก่อนข้อหนึ่งนะครับคนที่จองทางหมอพร้อมนะครับในคนอายุสิบปีขึ้นไป
คือถ้าฟังจากคุณหมอโสพลที่บอกกับเราเนี่ยใครลงทะเบียนไว้เนี่ยเดี๋ยวมิถุนา
แล้วก็เขาลงพื้นที่ไปฉีดให้อะไรแบบนี้
ตอนนี้ต้องไล่ฉีดกันก่อนเนี่ยก็ต้องฉีดตรงนี้ไปก่อน
แต่ยืนยันว่าให้ฉีดแต่ก็ปลอดภัย
อันนี้ที่คุณหมอโสพลยืนยันนะฮะท่านผู้ชมครับ